คู่รักกลมเกลียวเหนียวแน่นหนึบกันหน่อยดีกว่านะคะ
สำหรับกล้องห้วยไร่กับภรรยาสุดสวยคุณเบลคณิตถานั่นเอง
ล่าสุดเขาไปนู้นบินรัดฟ้าพากันไปท่องเกาหลี
ไปบอกรักกันไกลหน่อยงานนี้ไม่ได้ไปเที่ยวเด้อ
พ่อแม่พี่น้องนะจ๊ะสาวเบลกับหนุ่มกล้องเข้าไปงานโชว์ตัวร้องเพลง
แจ๊กกะลีนก็ทักไลน์ไปถามสาวเบลนะฮะ
เจ้าตัวก็บอกว่าโอ๊ยเอ้ยเกาหลีหนาวคักแท้นะคะ
ก็เลยต้องขอลงรูปกระชับมิตรสวีทกับสามีสักหน่อยเพิ่มความอบอุ่นนะคะ
ล่าสุดตอนนี้ทั้งคู่กลับมาถึงไทยเรียบร้อยแล้วนะคะ
ไปไหนต่อรู้ไหมไปไหนไปลุยต่อทำวีซ่าจะไปทัวร์ยุโรป
แล้วทริปนี้ลูกเขาบอกว่าเก็บเอาไว้บ้าน
ลูกไว้บ้านพ่อแม่จะไปกันสองคนนะ
ก็คิดถึงลูกแหละก็โพสต์รูปลูกกันบ่อยเลยนะ
เบลได้รีวิวลูกน้อยทั้งสองคนให้ฟัง
ได้ว่าลูกชายคนโตนี่นะน้องไข่เจียวสี่ขวบแล้ว
ฟิลเขาจะเหมือนแบบคุณชายนิ่งคีบคู

กับลูกสาวคนเล็กน้องกระเพราคนนี้ม่วนจอยทุกสถานการณ์
ฟ้อนชอบรำหน้าเวที
เปรียบไปแล้วลูกสองคนนี้ก็คือเจ้าหญิงวุ่นวายกับเจ้าชายเย็นชา เป็นยังไงไปให้คุณแม่เขาเล่าดีกว่าค่ะ ไข่เจียวเป็นคุณชาย

หญิงเยอะหญิงเยอะ ใครสอนพ่อแม่หรือแบบ

เป็นไงน้องกะเพราเขาบอกเลยว่าชอบไปคอนเสิร์ตคุณพ่อ
ไปถึงหน้าเวทีก็จะพูดเลยว่าดูหมอลำนี่น่ารักนะคะ

เบลก็บอกว่าพี่ก้องนี่นะถึงขั้นไปขอหมอถึงเตียงคลอด
ไปขอเลยรู้ไหมบอกคุณหมอครับอย่าให้ภรรยาผมทำหมันเด็ดขาด
เพราะอะไรก็มีลูกมาสองคนแล้วมันน่ารักขนาดนี้
ถ้าคนที่สามตามมามันจะน่ารักขนาด

หมอถาม ก็คือหนูติ๊กเขียนแล้วว่าหนูจะทำหมันนะ
พี่ก้องหมอคุณหมอก็เลยถามว่า

คุณหมอจะทำหมันแล้วนะคะโอเคตกลงนะ

พี่ก้องเดี๋ยวครับ ยังไม่พร้อมครับ

ก็เลยสรุปแล้วก็คือตอนนั้นไม่ได้ทำค่ะ
เขาบอกว่าอย่าพึ่งก็ไม่ว่าเลยค่ะก็ตามธรรมชาติ
แต่คิดว่าไม่น่าจะมีแล้วค่ะ
พี่ก้องก็จะสี่สิบแล้วไม่ไหวแล้ว
คนพูดแบบนี้นะร้อยทั้งร้อย

นี่ไม่แน่กลับมาป๊อกโบกีอาจจะมาก็ได้
นี่เขากลับมาแล้วแต่ว่าทริปต่อไปยุโรปอีก

อุ้ย คนละมุมโลกกันเลยแม่เออนะคะ